ไปตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการฟุตซอลกันต่อครับ
ฟุตซอลลีกก็มีข่าวมาฝากกันบ้างนะครับ
เจ้ามิกเกียรติยศชะล่ำเขตตัวลุก

เกือบจะติดชุดฟุตซอลโลกที่โคลอมเบีย

ก็ยิงไป สี่ ประตูนะครับใน สาม เกมหลังสุด

ทางเจ้าบิ๊กก็บอกว่าต้นสังกัดอย่างกรมทางหลวงนะครับ
เขาบอกว่าผลการแข่งขันที่แพ้ในบ้านตลอดสองนัดหลังสุด
ก็บอกว่าผู้เล่นและศักยภาพของกรมทางหลวงนั้นไม่เป็นรองใคร
แต่ว่าต้องมีสมาธิให้มากขึ้นและไม่พลาดในรายละเอียดเล็กน้อย
พร้อมกับตั้งเป้าเก็บคะแนนให้ได้ในการบุกมาเยือนการท่าเรือสัปดาห์นี้ครับ
นะครับ สิบหกนาฬิกาห้านาทีไทยรัฐทีวีถ่ายทอด
การท่าเรือเจอกรมทางหลวงนะครับก็เป็นคู่ใหญ่
แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสิบห้า นาทีบางกอกซิตี้เจอกับไทเทคนนทบุรีนะครับ
พบกับสมุทรสาครวันอาทิตย์ครับ
โมงห้านาทีแล้วก็สิบแปดนาทีสิบห้านาทีอีกสองคู่
มเกษมบัณฑิตเจอกับมภาคขอนแก่นและสุรธานีพบแคทเอฟซีครับ
วันจันทร์ สามทุ่มสิบห้านาทีนะครับมันเดย์ไนท์
ไทยรัฐถ่ายทอดคู่ระหว่างชมบุรีบลูเวฟเจอกับนครราชสีมาวีวันครับ
ขณะที่ข่าวสารความเคลื่อนไหวติดตามกันได้นะครับ